ถูกกรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีย้อนหลังถึง สิบเอ็ด ล้านบาท
เพราะว่ามีชื่อเป็นถึงกรรมการบริษัท
แต่คุณยายมีอาชีพหาเช้ากินข้าว
บ้านก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรเลย

น่าจะเป็นมิจฉาชีพที่หลอกเอกสารไป
แล้วก็ไปเป็นการต้มตุ๋นนั่นเองนะฮะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนมครับ

กรณีนางนุ้ยพรมราชอายุห้าสิบเจ็ดปี
กรมสรรพากรฟ้องเรียกเก็บภาษีกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ
ฐานะเป็นกรรมการบริษัทรุ่งรุจีซัพพลายจำกัด
ทั้งที่เธอเองก็อาชีพรับจ้างรายวัน
มีรายได้วันหนึ่ง๑๐๐๒๐๐บาทเท่านั้น

แล้วก็ร้องเรียนกับสื่อมวลชนเพิ่มเติม
นายประเวทกันสุขภูมิในการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนมบอกว่า

ทนายความไปร่วมสอบพยานแล้วก็หารักฐานนะครับ
เพื่อช่วยทางด้านของคดีให้กับนางนุ้ย
เมืองต้นเชื่อว่ามีขบวนการหลอกลวงชาวบ้าน

จากสอบส่วนพบว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้าน
ที่บ้านนาธามทั้งหมดห้าคน

พร้อมให้กับค่าตอบแทนคนละ๕๐๐
ลงเชื่อก็ได้เงินมาห้าร้อยบาทคิดว่าไม่มีอะไร
กระทั่งถูกสารฟ้องร้องมาเก็บภาษีถึงสิบเอ็ดล้านบาทนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักยุติธรรมจังหวัดนครพนม
ก็คือคุณประเวทบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
หาที่มาที่ไปว่าบุคคลใด
นำเอกสารไปทำนิติกรรมจดทะเบียนบริษัท
คาดว่าก็น่าจะใช้วิธีการมอบอำนาจทำการแทน
ซึ่งจะได้ประสานงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ทั้งนี้นะคะเรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้น
ก็จะยื่นคำให้การต่อสารเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
นางพิษดาพรกานินอายุ สี่สิบหก ปี
คุณพิษดาพรเป็นหนึ่งในห้าคน
ที่เดินทางมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัด
ยืนยันบอกว่าได้นำเอกสารไปให้กับ
หญิงสาวคนเดียวกันกับนางนุ้ย
คาดคิดว่าจะเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้น
เพราะดีนะคะที่ตัวเธอยังไม่ได้รับผลกระทบเหมือนนางนุ้ย
สำหรับนางนุ้ยเคยถูกเรียกเก็บภาษีมาแล้วครั้งหนึ่ง

หลังจากนั้นเธอเกิดความกังวลใจเป็นอย่างมากค่ะ
ก็เลยไปสอบถามหญิงสาวที่มาขอเอกสารเธอไปเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่โรงพักหลักศิลา
นางนุ้ยจะถูกหมายสารเรียกเก็บภาษีอีกครั้ง
ครั้งนี้ สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาท
จะเอาเงินไปเอาเงินไหนไปจ่ายเลยฮะดูสภาพบ้านเธอสินะ
แต่ก็นี่แหละฮะก็ต้องฝากเตือนประชาชนนะ
ใครไปขอเอกสารแรกกับเงินห้าร้อยบาท
หรือว่าขอให้คุณไปเปิดบัญชีธนาคาร
แลกกับเงินหลักพันบาทอย่าไปทำเด็ดขาด

เด็ดขาดเพราะว่าแน่นอนมันก็เป็นมิจฉาชีพนะครับ